ขึ้นชื่อว่าวัยรุ่นไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงอารมณ์ร้อนอารมณ์ขึ้นอารมณ์รุนแรงกันเหลือเกิน
มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะพนักงานห้างสรรพสินค้าย่านทุ่งครุสามคน
มันอยู่ในช่วงกะพักเขาก็ออกมาพักผ่อนกันมายืนสูบบุหรี่นั่งคุยกัน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาสองคันก็นึกว่าคนรู้จัก
ก็เงยหน้าขึ้นไปมองอ้าวก็ไม่ใช่ก็ไม่มีอะไรก็นั่งคุยกันต่อ
นาทีเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะมอเตอร์ไซค์กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ย
วนกลับมาแต่ไม่ได้มามือเปล่านะคะมาพร้อมมีดดาบวิ่งไล่ฟันพนักงานสามคนนี้
จนเขาต้องหนีเข้าไปในคลังเก็บสินค้าก็ยังวิ่งตามมานี่สามคนวิ่งหนีนะ
แล้วเห็นไหมนี่นี่คือกลุ่มวัยรุ่นนะคะแล้วก็ มองหน้าหาเรื่องเหรอ?
แล้วไม่ได้มากันคนสองคนมาเพียบเลยเนี่ยพนักงานสามคนคือวิ่งหนีเข้ามาในคลังเก็บสินค้าแล้วอะ
วัยรุ่นก็ยังตามเข้ามาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันอังคารที่สองเมษายน

เล่าให้ฟังบอกว่าเขากับกลุ่มเพื่อนอยู่ในช่วงเวลาพัก
ก็เลยออกมายืนสูบบุหรี่ถนนหลังห้าง
และถนนเส้นนี้มันเป็นทางเข้าหมู่บ้านในซอยประชาอุทิศห้าสิบแปดทับสอง

ก็หันไปมอง ก็หันไปมองแต่ก็คือไม่ไม่ได้อะไรอะค่ะ
มองเสร็จก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่ออย่างที่บอก

มาคราวนี้ไม่ได้มาสองคันค่ะมาเพียบเลย
มีดดาบก็มาเขากลัวความไม่ปลอดภัย
ก็เลยหนีกันเข้าไปเลยนะคะ เป็นประจำอยู่แล้วครับคือว่าถ้ามีรถผ่านอย่างเงี้ยทุกคนต้องมอง มันเป็นคุณนิสัยของคนอยู่แล้วครับมันต้องมองอยู่แล้วรถผ่านไปผ่านมาเผื่อเจอคนรู้จักเงี้ยก็ได้ทักทายถูกป่ะครับครับ แล้วแบบรถกลุ่มกลุ่มเนี้ยมากี่คัน กี่คนครับ มากันสองคันครับ สามคนครับขับเข้าไป
พักหนึ่งแล้วเขาก็วนรถกลับมา พอวนรถกลับมาเสร็จเขาเอามีดชักมีดออกมา
แล้วก็มาตะโกนใส่หน้าพวกผมว่าพวกมึงมองหน้าอะไรกันวะ

เขาก็ออกมา ย้อนกลับมา ใช่ครับย้อนกลับมาก็มาไล่ฟันพวกผมครับ
วัยรุ่นยุคนี้มีปัญหากับเรื่องการมองหน้า

นี่เรานี่เราพ้นพ้นยุคที่เขาห้ามมองหน้ากันมา

มันพ้นมานานมากแล้วนะคะ

พอเกิดเหตุปุ๊บเขาไปแจ้งความเลย
ไปแจ้งความในวันพุธเลยที่สอนอทุ่งครุ

ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานได้นะ

เพราะอะไรอ๋อเหตุยังไม่เกิด

คือก็ไม่แน่ใจคือสภาพแบบนี้ค่ะ
ไอ้การถือมีดวิ่งไล่แล้วมีภาพวงจรปิดแบบนี้ยังยังไม่เกิด

ค่ะเขาย้อนกลับมาอีกค่ะเพราะว่าสามคนนี้ไม่มีใครกล้าไปทำงานเลย
หัวหน้างานก็บอกให้หยุดไว้ก่อนเพราะว่ามันกลับมาจริง
แก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้เนี่ยนะคะมาขี่รถวนอยู่หน้าห้างสองสามรอบ

เออรอบแรกมาเบิ้ลเครื่องใส่รอบที่สองเนี่ยเอามีดเหน็บเอวเดินเข้าไปในห้างเลยนะ

เออแล้วรอบที่สามมายืนดักรอหน้าห้างประมาณสิบกว่าคนอะโอ้โห
ถามหาพนักงานสามคนนี้เขาบอกว่าโอ้ยไม่เคยรู้จักไม่เคยบาดหมางอะไรกันมาก่อนเลย

ว่ามันไม่มีเรื่องอะไรกันอยากกลับไปทำงานแล้ว

ใช่ไหมหรือว่าเขาอาจจะหันมองหน้า

มองอย่างนี้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้นะครับ